แต่ครอบครัวนี้ติดใจนะคะถ้าจำกันได้ค่ะ
เมื่อ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะคะมันมีเหตุผู้ชายคนหนึ่งเขาไปกรีดยาง
อยู่ที่พิศนุโลกแล้วอยู่อยู่ถูกซุ่มยิง
ด้วยปืนลูกซองเสียชีวิตกลางสวนยางเลยค่ะ
บัดนี้เนี่ยครอบครัวบอกว่าตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้เลย

แล้วตอนนี้กลายเป็นว่าภรรยาของผู้ตายก็ถูกสงสัยไปอีก

เบื้องต้น ยี่สิบสี่ พฤษภาคมช่วงกลางคืนเนี่ยค่ะ
ผู้ตายออกมากรีดยางแล้วก็ถูกยิง
ปืนลูกซองเนี่ยเข้าร่างผู้ตายไปยี่สิบเอ็ดเมตรนะคะ

เบื้องต้นตำรวจสพนครไทยตั้งปมสังหารเอาไว้สองประเด็น
คือปัญหาส่วนตัวกับเรื่องชู้สาวค่ะ
ผู้ตายคือนายวิทยาดวงอุประอายุยี่สิบหกปีนะคะ
ญาติญาติเนี่ยนำร่างนายวิทยาไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่
แล้ววันนี้ช่วงบ่ายก็มีการเคลื่อนศพไปทำพิธีชาปนกิจ
ที่ชาปนสถานบ้านน้ำลัดนะคะ
ชาวบ้านก็ไปร่วมงานกันเยอะเลยค่ะรวมถึงครอบครัวด้วย
พ่อแม่พี่สาวและเมียคนตาย

ร้องไห้ตลอดทั้งงานนะคะ
ชาวบ้านก็น้ำตาซึมไปเป็นตามกันเลยค่ะ
ได้คุยกับคุณเบนเจวันหรือว่าคุณไอซ์

ก็บอกกับคุณเบิร์ตวิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า

ว่าทำไมอยู่สามีถึงมาถูกยิงตาย
แล้วใครเป็นคนก่อเหตุ
วันแล้วตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้เลย

มองไม่เห็นจริงว่าคนร้ายอยู่ตรงไหนซุ่มตรงไหน

อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้หน่อย
ไม่อยากให้สามีต้องตายฟรี
ทีนี้เมื่อวานนะคะตำรวจเนี่ยเอาโทรศัพท์ของเธอไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าตอนสองทุ่มสามสิบสองนาทีก่อนเกิดเหตุครึ่งชั่วโมง
มีภาพที่เธอถ่ายรูปสามีกำลังกรีดยางอยู่แบบนี้ค่ะ
ตำรวจก็เลยถามว่าถ่ายรูปสามีกรีดยางทำไมอะ

นี่เลยไงคะเธอบอกเธอเลยถูกสงสัย
ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้ส่งให้ใครที่ไหนหรอก
ส่งให้แม่สามีดูนั่นแหละเพราะแม่ชอบไลน์มาถามว่ากรีดยางต้นใหญ่ไหม
ทำงานเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ส่งให้คนอื่นไม่ได้มีการวางผงวางแผนอะไรใดๆทั้งนั้นนั่นแหละ
เธอจะให้คนอื่นมาฆ่าสามีเธอทำไมเธอเพิ่งแต่งงานกันเมื่อช่วงสงกราน
แล้วรักกันมากด้วย ไม่วายมีคนถามอีก
แล้วทำไมวันนั้นออกไปกรีดยางด้วยกัน
ไฟส่องกบหรือไฟคาดศีรษะอะ ทำไมใช้คนละสีกันอะ
ของเธอเป็นสีขาวดวงเล็กของสามีเป็นดวงใหญ่สีส้มชี้เป้าหรือเปล่า
เพราะกลางคืนมันมืดไงมันดูไม่ออกหรอกว่าใครเป็นใครแต่พอไฟคนละสีปุ๊บอย่างเงี้ย
คนก็ไปสงสัยเธออีกเธอก็บอกว่าใช้แบบนี้มาตั้งนานแล้ว
ชอบใช้ไฟดวงใหญ่มันก็เลยเป็นไฟคาดศีรษะดวงใหญ่สีส้ม
เธอชอบใช้ดวงเล็กมันก็เลยกลายเป็นไฟดวงเล็กสีขาว
ไม่ได้เพิ่งมาใช้วันนี้ใช้แบบนี้มาโดยตลอด
นั่นเป็นรูปที่หนูจะถ่ายต้นยางให้แม่ย่าดู
เพราะว่าหนูจะชอบคุยกับแม่ย่าบอกว่าต้นยางต้นใหญ่มากเลยนะแม่น่ากรีดมากเลย
แม่ก็เลยบอกว่าถ่ายมาให้แม่ดูหน่อยนะหนูเคยถ่ายไปให้แล้วแต่ต้นนั้นมันจะเล็กกว่าต้นนี้
ก็เลยถ่ายต้นนั้นไปให้แม่ย่าดู
แฟนหนูชอบใช้หัวใหญ่ถ้าไฟแบตหัวใหญ่มันจะส่องได้ไกล
แต่หนูเป็นคนที่ชอบใช้หัวเล็กเพราะว่ามันหนัก ถ้าใช้อันใหญ่มันหนัก สีเขียว สีส้มหนูคงไม่คิด หัวเล็กนี่มันสีอะไร แล้วแล้วของแฟนสี
ฆ่าสามีตัวเองเพราะจริงแล้วอะที่หนู หนูแค่หันมาเห็นแฟนหนูก็ใจจะขาดตายอยู่แล้ว
แฟนเขารักกันมากเขาไม่คิดจะทำอะไรอย่างนั้น

แม่ของผู้ตายก็ออกมาช่วยยืนยันอีกเสียงนึงนะคะว่า
ลูกสะพ้ายถ่ายรูปลูกชายกรีดยางส่งมาให้เธอจริง
เพราะว่าคืนนั้นน่ะเธอก็ถามว่าเออกรีดยางเป็นยังไงแบบไหนบ้าง
ทุ่มสามสิบสองนาทีเธอเอาหลักฐานให้ดูเลยค่ะว่า
ลูกสะพ้ายส่งมาให้แล้วหลังจากนั้นสามทุ่มสามนาทีผ่านไปครึ่งชั่วโมง
ลูกสะพ้ายก็โทรมาหาบอกว่าลูกชายถูกยิงตายแล้ว
แม่บอกแม่เชื่อใจลูกสะพ้ายว่าไม่มีส่วนร่วมกับการตายของลูกชายแน่
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยรักกันดีรักจนเพิ่งแต่งงานกันเอง
ก็ขอให้ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายให้ได้เร็วหน่อย

แล้วหลังจากนี้นะครับไม่มีลูกชายแล้วน้องจะอยู่ยังไง ก็ คงจะยากหน่อยอะค่ะเพราะเพราะมันก็

ก็เอาให้เต็มที่เลยนะคะเอาให้สุด

ขอให้ขอให้จับได้โดยเร็วเลยค่ะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างลงพื้นที่หาพยาหลักฐานแล้วก็เร่งตามตัวคนร้ายนะคะ
คาดว่าน่าจะรู้ตัวภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ